วันนี้พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งรับผิดชอบดูแลคดีนี้แถลงข่าว
แล้วก็บอกว่าตอนนี้ได้ติดตามยึดอายัดรถยนต์หรูสามสิบคันของผู้ต้องหากับพวกในแก๊งนี้นะครับ
ผู้ต้องหาก็คือนางวรรณภาพวงศลเป็นหนึ่งในผู้ต้องหานะครับซึ่งมีการยักย้ายถ่ายเทรถหรูกับทรัพย์สินอื่นๆเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกยึดทรัพย์นะครับ
เพราะฉะนั้นทางตำรวจก็เลยบอกว่าขอเตือนบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือว่าช่วยเหลือในการถ่ายเทซื้อขายทรัพย์สิน เข้าข่ายมีความผิดแล้วก็จะถูกยึดอายัดทรัพย์ได้นะครับ
กำลังประสานไปยังกรมการขนส่งทางบกถ้าพบการโอนการขายรถหรูดังกล่าวของผู้ต้องหาในเครือข่ายแก๊งนี้ถูกดำเนินคดีนี้ ดำเนินคดีแน่
ตอนนี้ตำรวจแบ่งผู้เสียหายเป็นสามกลุ่มนะครับคือกลุ่มที่จ่ายเงินเพื่อซื้อสินค้าไปขายแต่ไม่ได้รับสินค้า
กลุ่มที่จ่ายเงินแล้วได้รับสินค้าแต่สินค้าไม่มีคุณภาพไม่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็สามกลุ่มผู้ใช้ ที่ได้รับผลกระทบจากการใช้สินค้า
วันนี้ท่านวิราชัยก็ยังพูดถึงกรณีที่ไปตรวจแหล่งใหญ่ที่ตลาดใหม่ดอนเมืองที่มีเครื่องสำอางมีอาหารเสริมผิดกฎหมายเยอะๆแล้วทีนี้ก็ไปต่อเนื่องถึงคดีของ พันตำรวจโทสันทนะประยุณรัตน์
เรื่องไปข่มขู่ผู้ค้าขู่กันโชครีดไถผู้ค้าที่ตลาดใหม่ดอนเมืองเขาร้องมาอีกทีนึง
พลตำรวจเอกวิรัชัยยืนยันว่าที่พันตำรวจสันทนะพันตำรวจโทสันทนะออกมาบอกว่าถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีก็เพราะมีปัญหากับตำรวจใหญ่สามนาย
หนึ่งในนั้นคือท่านวิราชัยด้วยท่านยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องไม่เคยเป็นคู่ขัดแย้งทะเลาะกับใครอย่างแน่นอน

การที่เขามาปรากฏตัว
ผมก็มาทราบทีหลังว่าปรากฏตัวในฐานะที่ปรึกษา
ซึ่งอันนี้ผมก็ทำการตามหน้าที่ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวมีเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรกับใครทั้งนั้นครับ
เดี๋ยวผมขอไปเช็คเรื่องก่อนนะว่า
ผู้ต้องหาสันทนะเขาเคยมีอะไรกับผม
เดี๋ยวขอไปเช็คนิดนึงครับ ได้ผลยังไงจะตอบครับ

แต่วันนี้เนี่ยค่ะมีความเคลื่อนไหวจากทางภรรยาของพันตำรวจโทสันทนะนะคะ
นางพันนีประยูณรัฐ
ไปยื่นหนังสือร้องเรียนต่อนางอังคณานีละไพจิตรกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติค่ะ
บอกว่าทางครอบครัวได้รับผลกระทบแล้วก็เดือดร้อนนะคะจากการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจที่ไปค้นคอนโดมิเนียมย่านพหลโยธินแล้วก็ที่บ้านแถวแถวรามอินทรา
ตอนนี้ตัวเองเข้าบ้านไม่ได้ได้รับผลกระทบหลายอย่างมีการดักฟังโทรศัพท์ด้วยค่ะ
ตั้งแต่มีเรื่องนะคะที่ตลาดนะคะ ครอบครัวเราอะ ได้รับผลกระทบมากอะค่ะ
จะอันตรายไหมฉันห่วงในฐานะเป็นภรรยาค่ะ
ดิฉันไม่ไม่นิยมความรุนแรงนะคะ
อยากให้ปฏิบัติตาม กฎหมายอย่างเที่ยงธรรม
แล้วถ้าเกิดปฏิบัติกับครอบครัวดิฉัน
หรือคุณสันทนะ แบบนี้
ถามหน่อยว่าคุณปฏิบัติกับครอบครัวแบบนี้

ผู้หญิงแบบดิฉันอยู่เบื้องหลังเป็นแม่บ้าน

ประเทศเรามันประเทศอะไรกันล่ะคะ
เรายังอยู่ดีมีสุขกันอยู่หรือเปล่า
ทางคุณอังคณากรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ

ว่าการดำเนินการของเจ้าหน้าที่นั้นมันมีอะไรที่เข้าข่าย
เกี่ยวกับเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือไม่อย่างไร